แต่เป็นการล้างจริงนะเพราะเขาทำพิธีล้างพระธาตุศรีสองรัก
เขาทำกันอย่างไรไปดูค่ะ

แบบนี้ไม่ร้างแต่เขาจะทำพิธีล้างพระธาตุศรีสองรักค่ะ
ตามกันไปเลยนะคะที่พระธาตุศรีสองรักอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
งานนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยท่านรองนรงจีนอ่ำ
และดรถาวรเชื้อบุญมีหรือเจ้าพ่อกวนเนี่ยนะคะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของอำเภอด่านซ้าย
ข้าราชการและประชาชนมากมายก็มาร่วมกันประกอบพิธี
เป็นพิธีประจำปีค่ะจัดแบบนี้สืบทอดมายาวนานกว่าสี่ร้อยปีแล้วนะคะ
ซึ่งพิธีล้างพระธาตุศรีสองรักเนี่ยจะจัดขึ้นในวันเพ็ญเดือนหกของทุกปี
จะเป็นการทำความสะอาดซ่อมแซมบูรณะองค์พระธาตุศรีสองรักที่สืบทอดมาแต่โบร่ำโบราณเพื่อความเป็นสิริมงคล
ให้ชาวบ้านได้อยู่เย็นเป็นสุขแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวง
รวมถึงเป็นการบูชาขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลด้วย
แต่สำคัญเลยค่ะพิธีกรรมนี้นะห้ามไม่ให้ผู้หญิงเข้าไปบริเวณฐานรอบพระธาตุหรือบริเวณกำแพงแก้ว
เพราะฉะนั้นต้องนั่งรอบแทนแล้วคนที่จะเข้าไปก็คือผู้ชายครับ
ผู้หญิงก็จะฝากถังน้ำนี่แหละให้คุณผู้ชายเนี่ยนำไปล้างองค์พระธาตุแทน

นั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของทางกายภาพ
แต่เรื่องของความเชื่อบางทีก็อาจจะเกี่ยวข้องตรงที่ว่าผู้หญิงไม่ควรจะเข้าใกล้
โอ้แต่ดูสิเปียกป๋อนเลย
เปียกเลยค่ะเปียกเลยเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยมากันเยอะแล้วแต่ละคนก็อยากจะร่วมกันล้างพระธาตุนี่นะคะ
แต่นอกจากข้อห้ามเรื่องผู้หญิงแล้วนะยังมีข้อห้ามผู้ที่จะขึ้นไปสักการะพระธาตุศรีสองรักด้วย
ต้องไม่สวมเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับที่มีสีแดง

ความเชื่อก็คือว่าเป็นสีของเลือดเป็นสัญลักษณ์ของศึกสงคราม

หลังจากเสร็จพิธีนะก็สามารถนำน้ำที่ไหลจากองค์พระธาตุกลับบ้านไปเพื่อความเป็นสิริมงคลเอาไปบูชาต่อได้

และในวันนี้ค่ะสามพฤษภาคมจะมีการแห่น้ำสงพระราชทาน นะคะอ๋อเหรอ
ซึ่งก็จะแห่กันรอบเมืองด่านซ้ายเลย
ทั้งนี้ก็ยังจะมีการเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้นามัศกาลพระธาตุศรีสองรักกันด้วย
และวันพรุ่งนี้วันที่สี่พฤษภาคมเป็นวันสุดท้ายของการประกอบพิธีนะคะ
จะมีการทำบุญตักบาทที่วัดโพนชัยบูชาพระธาตุ
พร้อมทั้งถวายต้นพึ่งตามด้วยพิธีส่งธาตุส่งน้ำพระราชทานองค์พระธาตุศรีสองรัก
เวียนเทียนแล้วก็จุดบ้างไฟเป็นอันจบงาน

งานใหญ่นะงานประจำจังหวัดเลย

ถ้ามีเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาฝากกัน